สามารถรับชมได้ทุกวัย

ผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดที่ใช้ได้ดีกว่ารุ่นเดิมค่ะ
แล้ววันนี้อยากจะเล่นลิเก กับพี่เอชยาด้วยครับ
ขอฝากตัวเป็นลูกเขย เออ เป็นตาฮักปานนี้ให้

แล้วใช่ไหมเรา
ร้องได้ยกกำลังซ่าตั้งขบวนกันมาวาดลีลาให้

ที่ตั้งใจจะมาสู้เพื่อชิงทุนน้ำใจ

ซึ่งทีมสุภาพบุรุษสุดซ่า
มาทำเพื่อโครงการรักษาผู้ป่วยทั่วประเทศ
ที่เป็นโรคสะเก็ดเงินโดยไม่คิดค่าใช้จ่าย
ส่วนทีมสุภาพสตรีสุดเฟี้ยว

บริจาคหน้ากากผ้าเพื่อน้องที่ขาดแคลน
ถ้าทีมไหนได้คะแนนสะสมมากกว่า
จะได้รับเงินทุนน้ำใจหนึ่งแสนบาท
ทีมที่มีคะแนนสะสมน้อยกว่า
รับทุนน้ำใจ สามหมื่น บาท
เวทีนี้ไม่มีร้องถูกหรือร้องผิด
แต่เวทีนี้สำหรับเด็กร้องเพราะเท่านั้น
ในยกที่แล้วทีมสุภาพสตรีสุดเฟี้ยว
ทำคะแนนประเดิมให้ทีมไปก่อนหนึ่งคะแนน
ในยกนี้ทีมสุภาพบุรุษสุดซ่า
จะส่งเก่งเล็กประจำทีมมาสู้
ส่วนทีมสุภาพสตรีสุดเฟี้ยว
ขอเอาลูกอ้อนน่ารักมาประชัน
ใครจะคว้าคะแนนยกนี้ไป
ติดตามชมกันเลยครับ
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เวทีการแข่งขันของเด็กซ่าเสียงดี
ที่จะมาสู้เพื่อบ้านเกิดในร้องได้ยกกำลังซ่า

สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณหมอ

ในยกที่สองนะครับน้องตินานะครับ

ให้เคอรี่มาส่งได้บ่นะครับ

เพราะว่าเป็นเพลงเร็วแล้วก็เพลงที่หนูถนัด
แล้วก็เป็นเพลงที่หนูชอบด้วยค่ะ

ฝนพรำที่ลำนารายนะครับ

ก็เลยอยากลองร้องดูครับ

เป็นไอดอลด้วยนะครับผมคือใครล่ะครับ

ยกนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับเด็กน้อยสองคนนี้ครับ
ก็สำหรับในยกนี้นะครับจะสู้กันระหว่าง
ลูกทุ่งอินดี้ปะทะกับลูกทุ่งสายหวานครับผม
รอบที่หนึ่งยกที่สองเริ่ม
ตินาลูกอยู่จังหวัดอะไรคะ

อยู่จังหวัด ชัยภู มิ อ๋อชัยภูมิโอ้ย

เอิมเคยตกรถค่ะแล้วแบบว่าไม้มันกระแทก
โอ้โฮจริงค่ะน่าโอ้โฮจริง

คุณแม่ทำอาชีพเสริมสวยค่ะ
ส่วนคุณพ่อทำอาชีพไก่ย่างห้าดาวค่ะ อ๋อขายไก่ย่าง แล้วยังไงลูกหนูได้ช่วยคุณแม่

ทีก็ช่วยได้ผมสระผมค่ะ เฮ้ย พูดเป็นเล่นไปเราอะ ไดผมเหรอ ไม่ได้พูดไปเล่นค่ะความจริงค่ะ เฮ้ยเอาความจริงมาคุยกันนะ ก็บอกว่าความจริงเนี่ย หนูเคยสระแล้วเหรอลูกเคยสระให้ลูกค้าแล้วเหรอ เหรอ ค่ะเคยหลายครั้งค่ะ ค่ะ บางรายนะครับที่มาแบบ
มาสระกับน้องต้องกลับมาอีก โอ้ยลืมล้างแชมพูสิครับ ทำไมฮะ ติดใจ ทำไมอะคะ ในช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยนะลูกนะก็ร้าน

เพราะว่าร้านของน้องตินาเนี่ยลูกค้าเยอะอยู่แล้วนะครับ
ลูกค้ามาแล้วครับลูกค้าเชิญครับ

อยากทำอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอโทษนะคะ อันเนี้ย อันเนี้ยรู้จัก พอจะเข้าใจ
อันนี้คือหวีค่ะ หวีไงคะหวี ผมหวีม้วนผม
ที่ม้วนผมค่ะ ไม่เคยเห็นแบบนี้เลย

ตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดที่ใช้ได้ดีกว่ารุ่นเดิมค่ะ อ่า

เจ๊ฝากเนี่ยลูก

ขนจมูก ใช่เพราะว่าดูคิ้วคุณพี่ก็บางๆนิดนึงเราจะเติมคิ้ว

อุ้ย ขน

อยู่มึงก็อย่าดึงจริงสิ

ขนจมูกค่ะ เอาจริง ๆ เลยไหมคะ ขนจมูกนะ อืม
จริงแล้วเป็นคนชอบไว้ขนจมูก
วันนั้นน่ะวันนั้นน่ะยาวอย่างนี้เลยชอบ
มันเป็นเทรนด์ มันยาวไปคุณ
ไอ้แซค ดึงเล่นๆดึง

ไม่เอาเอาเอาเพิ่มเพิ่มเอานวดหน้านวดหน้า
อยากให้ตินานวดหน้า เชิญ ค่ะ โอเคค่ะได้ ค่ะ
เวลาสระผมเสร็จอะเว้ยเขาเขานวดกัน
อ๋อนวดหน้า อันนี้เดี๋ยวพี่ฝนทำให้ดูลูก

อ๋อเหรอ เดี๋ยวพี่ฝนทำให้ดู แต่ติ นาดูนะตินาสอน ง่ายอยู่แล้ว เชิญ ค่ะ อ่านี่นี่
นี่นี่ จับนวดนวดนะลูกนะ นวดถ้ามันไม่เข้า เออ

อ่าอ่าอ่าอืม เออบอกตามตรงแรงกว่าพี่ฝนนี่ไง

เสียง ไม่เป็นไร ลูกน่ารัก ไปไป ไปไปไปขอบคุณมากนะครับขอบคุณพี่หอยครับ

มาถึงการแข่งขันดีกว่านะตีน่าเนอะ
ตินาค่ะวันนี้ตินาจะมาในบทเพลง
ให้เคอรี่มาส่งได้บ่
นี่แค่นี้ก็น่ารักแล้วจะร้องเพลงแล้วมันจะน่ารักกว่านี้ไหมเนี่ย

ในบทเพลงให้เคอรี่มาส่งได้
เป็นตาหักปานนี้ให้เคอรี่มาส่งได้บ่ซื้อใส่หนอ
ขออย่าง ขอเสียงหน่อย

ยี่หอยัง

ปกติก็เป็นคนเงียบเงียบ
นั่งพับเพียบคือผ้าพับไขว้
เป็นสาวสไตล์

แต่มือนี้อดใจบ่อยู่
ได้มาเห็นผู้บ่าวรูปหล่อคือคักแท้นอ

กามัดอีบนิ่งลูกศรปักลง
กลางใจสิเฮ็ดจังได้
ห้ามไว้ก็บ่อยู่

นี้ให้เคอรี่มาส่งได้บ่

พี่หอยยัง
เป็นตาสั่งเอาให้
ผู้สาวหลายหนูกะบอน
มาแลกเฟซไลน์กัน
สิเฝ้าทำคะแนน

ยามสบตากับอายคนหล่อ

คนนี้หนูมัก

กามเทพยิงลูกศร
ปักลงกลางใจเสียจังได้
ห้ามไว้ก็บ่อยู่
เป็นตาหักปานนี้
ให้เคอรี่มาส่งได้บ่

พี่ห่อยาง
เป็นตาสั่งเอาหาย
ผู้สาวหลายหนูกะบอน
มาแลกเฟซไลน์กัน

ยามสบตากับอายคนหล่อ

คนนี้หนูมัก
เป็นตาหักปานนี้

สั่งซื้อใส่หนอหอ ยี่ห้ออีหยัง
เป็นตาสั่งเอาให้ผู้สาวหลายหนูกะบอน
มาแลกเฟซไลน์กัน สิเฝ้าทำคะแนน
อยากมีแฟนคืออ้ายเว้าแวบ่
อายคนนี้หนูมักขอเอิญที่รัก ได้บ่
ใจมันเต้นบ่เป็นจังหวะ
ยามสบตากับอายคนรอคนนี้หนูขอ
คนนี้หนู มัก อยากได้
อยากได้
เสียงอีกครั้งหนึ่งค่ะ

พลังล้วนมาเต็มจริง
คุณแม่นั่งยิ้มแล้วยิ้มอีกเลยนะครับ

มองอยู่ตลอดเวลา

พี่ฝนนะครับโดนใจหนูมากเลยจุดนั้น โอ้ ใจหนูมากเลย

เขาร้องไปร้องอะไรก็แล้วแต่โดยเฉพาะปลายเสียงของเขา
ปลายประโยคของเขาที่ขึ้นเสียงสูงนี่
เป็นเอกลักษณ์ของเขาคือเสียงเขาพุ่งมาก

คนนี้หนูขอ
นี่หนูมัก

อีกหนึ่งคนที่ทำให้คนดูเนี่ย
เวลาฟังหนูแล้วก็จะยิ้มตามหนูไปเรื่อยเลย
น่ารักใสตามวัยเขาเลยฮะ

ทำได้ดีมากเลยลูกน่ารักมาก
แล้วก็สมวัยเขากำลังดี
แล้วเพลงแบบจังหวะแบบนี้ก็ไม่ใช่ว่าร้องง่ายนะคะ
แต่ตรงไหนที่จะหยอดที่จะเล่นเขาเลือกเล่น
เป็นตาหักปานนี้

ยี่ห้ออิหยัง
ทำให้เรารู้สึกว่าอุ๊ยตรงนั้นเด่นขึ้นมาทันที
แล้วทำให้เราแบบอยากฟังตรงนั้นอีกทีนึงแต่ว่าว้ามันหมดแล้วอะ

วันนี้ไม่รู้จะติเขาตรงไหน
พี่โตครับ

ทำไมเด็กคนนี้มีมีความเป็นคนในวงการบันเทิงเยอะขนาดนี้

เพราะว่ามีอนาคตในวงการบันเทิงแน่นอน
แล้วเป็นศิลปินที่พี่ว่าเป็นลูกทุ่งที่แบบ

แล้วก็เมื่อกี้ตินาร้องในเพลงว่าอะไรนะครับ

เป็นตาฮักปานนี้
ให้เคอรี่มาส่งได้บ้าง
ถ้าน่ารักประมาณเนี้ยไม่ต้องให้เคอรี่มาส่งเลย

อ่าลอง ลองร้องประโยคอยากได้อยากได้หน่อยได้ไหมฮะได้เหรอคะหนูก็อยากไปเหมือนกัน

ขอบคุณทั้งสามท่านมากครับนี่นะครับ

มีเอกลักษณ์อย่างหนึ่งครับ ตรงเสียงเขาครับ
เสียงเขาบีบบีบแล้วก็เล็กนะครับ
รู้สึกว่าน่ารักมากๆครับ
วันนี้โนเกียไม่ธรรมดานะครับ
เข้ามาเป็นพี่เอชยาสองนะครับ
เหมือนแม้กระทั่งทรงผมนะครับ
อย่าลืมเชียร์ทีมเราด้วยนะครับ
สุภาพบุรุษสุดซ่า
ยกที่สองน้องตินาทำให้เวทีคึกคัก
ด้วยเพลงน่ารักในช่วงหน้าน้องโนเกีย

เลือกเพลงของพี่เอชายาลิเกรุ่นใหญ่มาร้อง
จะทำได้ดีแค่ไหนรอชมกันนะครับ
ขอฝากตัวเป็นลูกเขย เออ

ถวายบังกะโลไปค่ะ

ตกพำพำที่ช้ำหัวใจ
เป็นตาหักปานนี้ให้เคอรี่มาส่งได้บ่
หนังสือใส่นอ พี่หอยยา

ที่มากับเพลงฝนพรำที่ลำนารายครับ

โนเกียวันนี้มากับใครครับลูก

คุณพ่อนี่ก็คือเป็นพระเอกลิเกเก่า

ขอฟังเสียงของคุณพ่อหน่อยได้ไหม

ดาวร้ายคนนี้ เอ๊ะมันไม่มีเสน่ห์
และไม่โก้ไม่เก๋ตัวโกง

ตัวโกงร้องเพราะกว่าพระเอกอีกอะ

ภูมิใจครับที่ได้เป็นลิเกครับ
ไปเล่นลิเกสนุกก็เลย ชื่นชอบด้วย

ขวบครึ่งครับ เดี๋ยว

สองขวบครึ่ง

เห็นบอกว่ามารายการเราวันนี้นะครับลูก
มีอะไรอยากจะบอกกับพี่เอด้วย
พี่เอ หนูติดตามพี่เอนะ
จนหนูจะร้องเพลงพี่เอได้ทั้งหมดแล้วครับ

แล้ววันนี้อยากจะเล่นลิเก กับพี่เอชยาด้วยครับ
เฮ้ย เอาดิ โนเกียดีใจ ที่ได้มา
เจอพี่ชยาสุดจะเอ่ย
ขอฝากตัวเป็นลูกเคย

เออหนูขอเฉลยวันนี้
รายการดี

ต้องช่องไทยรัฐ
ที่วิ่ง

ขอถวายบังกะโลไปค่ะ
พระองค์ชายโนเกียพะยะค่ะ
พระองค์ชายจะเสด็จสะเดาไหนพะยะค่ะ
เสด็จไปรายการร้องได้ยกกำลังซ่า
พระองค์ชายจะเสด็จไปทำไมที่นั่นพะยะค่ะ

พระองค์ชายจะใช้เพลงอะไรไปร้องประกวด
หรือพะยะค่ะ
ฝนพรำที่ลำนาลาย ค่ะ
องค์ชายพูดกับทหารไม่ต้องมีพยาค่ะ
เห็นแววไหม นี่บอกแล้วนะไม่ธรรมดา
แต่วันนี้มาในบทเพลงฝนพลำที่ลำนาลายนะครับ
จากน้องโนเกีย
ฝนตกพำพำที่รำราย
คืนนั้นน้องจำได้ไหม
คือน้องตกใจเสียงฟ้าร้อง
น้องพอเพราะว่า
พี่อาแขนอกกอด
น้อง น้องโสภกฝนตกเจอน้องรักเราสมปองชุ่ม ช่ำเหมือนฝน
สองเราสัญญาพูดจากันไว้ ถึงแม้นคืนวันผ่านไป
เหนื่อยยากปานใดก็จะไม่สน จะสร้างรางรักให้เป็นวิมานคนจน
จะไม่กลัวแดดกลัวฝน เหนื่อยอยากจะทนน้องจำได้ไหม
ลืมแล้วใช่ไหมเรา
ว่าท่ามะนาว
เคยรอยกระทงเสี่ยงทาย
แม่น้ำป่าสัก
เคยสาบานรักกันไว้
นังตกวังการเรื่องนัดไง
เคยร้องแวกไว้ด้วยกัน สองคน
ฝนตกพำพำที่ช้ำหัวใจ
ดูหรือมาเป็นไปได้

พอเชื่อคำคน

น้ำตาหล่นปน

ฟ้าร้องออกพี่มองมน

อกใคร ลืมแล้วใช่ไหมเรา ว่าถ้ามาเหนื่
เคยลอยกระทงเสี่ยงทายแม่น้ำป่าสัก
เคยสาบานรักกันไว้ น้ำตกความกั
เรื่องนั่นไงเคยร้องแวกว่ายด้วยกัน สองคน
ฝน พำพำที่ช้ำหัวใจ ดูหรือมาเป็นไปได้
ต้องมาเสียใจเพราะเชื่อคำคน
ชะแงแรงหา น้ำตาโดนปนน้ำฝน
ฟ้าร้องออกพี่มองมน ป่านนี้หน้ามน
ไปซบอกใคร

ก็เขาเป็นคู่ต่อสู้ที่เก่งค่ะ แล้วก็มีความสามารถเยอะ

ปากใส่เราเราแคร์ไหม ไม่แคร์หรอกค่ะ มาคณะกรรมการเป็นยังไงเอาพี่โตก่อนเลย
โนเกมมีเส้นเสียงที่แข็งแรงมากเลยตอนแรก
ขึ้นมาเอาใจช่วยอยู่ว่าตัวต่ำเป็นยังไง

เส้นเสียงแข็งแรงตั้งแต่อายุน้อยเลยนะ
ทั้งบุคลิก ทั้งไหวพริบ

เสริมอาวุธให้กับตัวเอง ติดอาวุธได้เยอะไว้
จะเฝ้ารอติดตามครับจำชื่อนี้ไว้จนตายครับโนเกีย

ฝนครับดูพัฒนาการของโนเกียมาตลอดนะคะ

นี่แหละเขาเรียกว่าเก่งจริง

แต่พี่ฝนขอเพิ่มเติมนิดเดียว รอเรือรอลิง
ตอนนี้รอเรือหนูไม่มีปัญหาหนูจะมีปัญหารอริง
มันมีท่อนหนึ่งลืมแล้วไม่เรา
คือเขาจะเป็นรอเรือหมดเลย

คุณพ่อสอนโนเกียได้ได้ดีมาก
เพราะผมเชื่อว่าหลายคนได้เห็นน้องโนเกีย
แล้วจะชื่นชมโนเกียตลอดเวลา
ผมเป็นคนเล่นตลกหรือว่าเป็นคนสายนี้
ผมรู้เลยว่าเขาเป็นคนที่มีความสามารถทางด้านตลกมากนะ
จังหวงจังหวะอะไรก็แล้วแต่
เสียงร้องนี่หรือลิเกอะไรก็แล้ว
แต่นี่ผมบอกได้เลยว่าสุดยอดอยู่แล้ว
อย่าลืมอย่าทิ้งการเรียนอย่าทิ้งลิเก
และที่สำคัญอย่าทิ้งพ่อนะครับ

โนเกียนะคะก็เสียงเป็นเอกลักษณ์มากเลยนะคะ

แล้วก็แบบสไตล์ของเขาก็แบบเป็นลิเกอะนะคะ
อายุแปดขวบแต่ว่าร้องไม่เพี้ยนเลยนะคะ

เพราะว่าร้องได้น่ารักมากๆ แล้วก็ไพเราะมากๆด้วยค่ะ
ค่ะ พวกเราก็อยากได้คะแนนที่สองนะคะ
ก็อย่าลืมเชียร์พวกเราทีม
สุภาพสตรีสุดเฟี้ยวด้วยนะคะ
น้องโนเกียสมเป็นทายาทลิเก
ร้องเพลงนี้ได้ดีมากๆทั้งลูกเอื้อนและอารมณ์ช่วงหน้ามาดูผลกันว่าคะแนนจากกรรมการจะตรงใจ
ผู้ชมหรือไม่นะครับ ผมว่าน้องๆเลือกเพลงมาเข้ากับตัวเอง

เดี๋ยวเสียงเดี๋ยวเสียงแหบเหมือนพี่แซคนะครับ

ทีมที่ชนะคือทีม
เป็นตาหักปานนี้
ให้เคอรี่มาส่งได้บ่

ดูหรือมาเป็นไปได้ พี่แซคเป็นไงบ้างกับโชว์

ผมว่าน้องเลือกเพลงมาเข้ากับตัวเอง

ถือว่าแบบหาได้ยากมากครับผม
โนเกียก็มีเสียงที่หวานแล้วก็มีปลายแหบนิดนึงนะครับผม

อันนี้ยิ่งหน้าแบบว่ารักษาไว้อย่างนี้ครับผม
เดี๋ยวเสียงแหบเหมือนพี่แซคนะครับ โอเคครับผม สู้ๆครับผมเป็นกำลังใจให้ครับ โอเคครับ เห็นไหม
ผมเชียบครับ อ่า เชียบ คณะกรรมการ
ทั้งสามท่านครับรอบที่หนึ่งยกที่สองนี้นะฮะไม่รู้ว่า
คณะกรรมการจะเทคะแนนให้กับทีมไหนเป็นฝ่ายชนะครับ
ระหว่างทีมสุภาพบุรุษสุดซ่าสีฟ้านะครับ

ศูนย์รักษาผู้ป่วยโรคสะเก็ดเงินจากทั่วประเทศเลยนะครับ
ส่วนสุภาพสตรีสุดเฟี้ยวสีชมพู

ความดีส่งต่อได้นะ

ทีมที่ชนะคือทีม

โนเกียลูกวันนี้เราคว้าชัยให้กับทีมรู้สึกไงครับท่าน
ก็รู้สึกดีใจครับ

ก็รู้สึกว่าตัวเองทำดีที่สุดแล้วค่ะ ก็ไม่เสียใจค่ะ

ตอนนี้คะแนนนะครับสุภาพบุรุษสุดซ่า
ได้คะแนนสะสมตีมาเสมอแล้วครับ
เป็นหนึ่งคะแนน
เรามาร่วมกันเป็นกำลังใจให้กับเด็กซ่าทั้งสองทีม
ซ่า เล็กพริกขี้หนูน้องโนเกีย

ตีเสมอกันแล้วหนึ่งต่อ
หนึ่งในยกหน้าศึกเพลงป๊อปรุ่นเดอะ

ห้ามพลาดในร้องได้ยกกำลังซ่า
ยกที่สองก็จบไปแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ

ดีใจค่ะ แล้วก็รู้สึกว่า
เราควรจะแบ่งคะแนนให้แก่ฝ่ายหนูบ้างค่ะ
แบบว่ามันจะสนุกมากขึ้นแล้วก็สูสีกันมากขึ้น

ก็รู้สึกดีใจนะครับที่
ได้คว้าชัยชนะกลับมานะครับ
แล้วก็ต้องขอบคุณกรรมการทุกคนนะครับที่
ชมหนูคำที่กรรมการติหนูมา
หนูก็จะเอาไปปรับปรุงให้ดีขึ้นครับ

พบกับความสนุกและมิตรภาพของเด็กๆได้ใน
ร้องได้ยกกำลังซ่า เย้ เฮ้ย

ลูก
อริสโตอ่อนนะคนอื่นเขาใจอ่อนหรือเปล่า

หาว เฮ้ยเฮ้ย ท่าอะไรครับ

พี่หอยอีกคนนะ ก็ดำเหลือเกินจะเทียบกับเรา
กลับตัวก็ไม่ได้ให้เดินต่อไปก็ไปไม่ถึง